เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ระทึกกันหน่อยเกิดขึ้น
ในโรงเรียนที่จังหวัดยะโสธร

เฮ้ยเดี๋ยวก่อนให้เขาเล่า

คุณนี่ตกใจไม่จริงใจเลย

กันใหญ่เลยทีเดียวไม่เชื่อไปดูภาพบรรยากาศนะครับเออ คนร้ายบุกเดี่ยว
ตัวร้าย ตัวใหญ่มากคุณผู้ชมครับ

แตกครับ ตัวมันใหญ่ขนาดนี้

ความยาว สองเมตรเออ

คุณคิดดูแล้วกันงูมันหนักสักหนึ่งกิโลมันจะตัวมันจะยาวขนาดไหน

แล้วดูสิครับน้องนักเรียนต้องวิ่งกรูกันกลับเข้าไปในห้องเรียน
แล้วก็ไปสอดส่องมองอยู่ไกล เพราะว่าอะไร
แล้วส่วนใหญ่เขาก็จะไปเข้าแถวกันตรงหน้าเสาทรงตรงสนามหญ้า
ก็ตรงส่วนใหญ่เขาก็จะไปเข้าแถวกันตรงหน้าเสาทงตรงสนาม
ย่า ก็งูก็อยากจะเข้าแถวเคารพธงชาติยืนตรงหรือเปล่า เห็นยืนตรง
งูที่ไหนมันมาเคารพทงชาติไม่มี
อ้าว เห็นคนยืนไง
แต่จังหวะมันเลื้อยไปตรงนั้นพอดี

เท่านั้นแหละครับใครอยู่ก็อยู่แล้วครับ
ไม่มีใครอยู่แล้วครับวิ่งกันกรู
เข้าไปเลยคุณครูก็พยายามต้อนนักเรียนเข้าไปตอนตอนเข้าไปเข้าก่อนหนีก่อน
ก่อนคือมันมาตัวเดียวก็จริงแต่มันก็ไม่รู้จะไปฉกใครเข้าเหมือนกัน

เสร็จป๊าบคุณครูเขาก็ยังมีสตินะ
ก็คือไปไล่ต้อนเจ้างูเนี่ยอย่าให้มันตามเข้ามาในห้องเรียน

งูอาจจะอยากเรียนหนังสือหรือเปล่า
รู้เหมือนกันงูที่ไหนรักเรียน
เอาแต่ว่าก็ไล่ต้อนไปอยู่ตรงสนาม

นอนรอแผ่พุงอยู่ในสนามฟุตบอล

ฝน นี่ชูคอขึ้นมาอย่างงี้โอ้โห อันตราย เนี่ยยืนตรงเคารพธงชาติ ไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่ เออเออแต่เราเห็นแบบนี้เราก็กลัว

แล้วก็เจ้างูตัวนี้ก็ปลอดภัยดี
จับไปปั๊บก็นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป